เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุสลดค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
เมื่อตีสองที่ผ่านมานะคะตำรวจสพพานทองได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำของหมู่บ้านจัดสรร
แต่ว่าสระน้ำนี้ลึกมากนะคุณผู้ชมลึกสี่สิบเมตร
ถามว่าสี่สิบเมตรลึกขนาดไหนเท่ากับรถแบ็คโฮสองคันต่อกันอย่างนี้ค่ะ
เมตรแล้วก็พื้นที่เนี่ยกว้างมากนะคะ
รายงานข่าวเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้น้อยใจแฟน
ประชดแฟนเดินลงไปในสระน้ำแต่ปรากฏว่าจมน้ำตายต่อหน้าแฟนต่อหน้าเพื่อน
แต่แฟนสาวบอกว่าไม่ใช่นี่คืออุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของการประชดกันค่ะ
เห็นมาเห็นตอนไหนอะ เห็นตอนเขากำลังจะจม อืม วิ่งออกมาจากบ้าน แสดงว่าก็ลงจมลงต่อต่อหน้าเราเลยดิ ทำไมอะพี่บอล เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแฟนสาวของผู้ตายค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดนะคะร้องไห้แทบขาดใจอยู่ที่ริมสะน้ำ
เพราะว่ากว่าจะนำร่างของแฟนนุ่มผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากสระน้ำได้เนี่ย
ใช้เวลาหกชั่วโมงคุณผู้ชม กว่าเจ้าหน้าที่จะมากว่าจะนำร่างขึ้นมาได้อะนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธีรพงศ์ภัยบูลอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เมื่อตีสองที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตามรายงานข่าวเบื้องต้นบอกว่านายธีรพงศ์คนนี้
ประชดแฟนแล้วก็เดินลงไปในบ่อน้ำชุดประดาน้ำเนี่ย
งมหาร่างอยู่นานปัญหาก็คือน้ำลึกมากอย่างที่บอกนะคะ
เมตรค้นหายากฝนตกตลอดด้วยน้ำเย็นด้วยแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ยุติการค้นหานะคะ
ค้นหาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ได้รับแจ้งจนตอนตีสองอะค่ะ ตีสองรับแจ้งมาเจอร่างเนี่ยเจ็ดโมงเช้าอะคุณผู้ชมใช้เวลา
นานนะคะพอนำร่างขึ้นมาได้แฟนสาวก็มากอดร่างไร้วิญญาณของแฟนนุ่ม
แล้วก็ร้องไห้แทบขาดใจ นายพิทักษ์คำโคตรอายุสามสิบแปดปีเพื่อนร่วมงานของผู้
เสียชีวิตบอกว่าไม่รู้นะคะว่าทั้งสองคนเขามีเรื่องอะไรกันแต่เขาได้ยิน
เสียงแฟนสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยร้องตะโกนบอกว่าจมน้ำจมน้ำ
ลงไปช่วยใช่ไหมครับ โดดลงไปโน่นแล้วมันไม่ไหวไปไม่ถึง อ๋อก็คือเห็นเห็นเขาจมเลย
จมเลย ครับ เห็นจมเลยไปไม่ เพื่อนอันนี้เป็นเพื่อน ก็พยายามช่วยแล้ว
วันนี้แฟนสาวของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรานะคะ
เธอบอกว่าฝ่ายชายไม่ได้กระโดดลงไปในน้ำเพื่อประชดตามที่เป็นข่าวตอนต้นค่ะ
ก่อนเกิดเหตุจริงแล้วตัวเธอเนี่ยไปรับแฟนนุ่มที่สนามฟุตบอล
แล้วพากันไปดื่มสังสรรค์กันต่อที่ร้านแห่งหนึ่ง
แฟนนุ่มเนี่ยส่งกุหลาบให้เธอด้วยแล้วก็บอกว่าขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมา
แล้วก็บอกรักเธอนะคะไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกันเลยยังบอกรักกันอยู่เลย
เห็นว่าแฟนนุ่มเมามากเธออาสาขี่รถจักรยานยนต์ให้เองด้วยซ้ำ
แล้วแฟนนุ่มเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายซึ่งก็มีเพื่อนอีกคนก็คือนายพิทักษ์เนี่ยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังกันมาทีเนี้ยพอมาถึงทางเข้าหมู่บ้านแห่งนี้
หมู่บ้านแห่งนี้มีบ่อน้ำอยู่ใกล้ใกล้แฟนนุ่มบอกว่างั้นจอดรถตรงนี้ก็แล้วกัน
นั่งดื่มกันต่อนี่แล้วจุดที่นั่งดื่มเหล้ากันเนี่ยค่ะอยู่ริมบ่อ
เป็นปูนเหมือนกับเป็นปูนครึ่งวงกลมติดอยู่กับบ่อค่ะเนี่ยตรงเนี้ย
นั่งกันอยู่ริมบ่อแบบนี้ค่ะครับแฟนสาวบอกว่าเธอเนี่ยคุยกับเพื่อน
ก็คือนายพิทักษ์อะค่ะคุยกันอยู่แฟนนุ่มเดินไปที่ริมบ่อ อืม
หันไปอีกทีแฟนนุ่มพลัดตกลงไปในบ่อค่ะ
เป็นลักษณะของอุบัติเหตุเนี่ยยืนอยู่ริมขอบแบบนี้นี่แบบนี้
ลักษณะแบบนี้นะฮะเราลองจำลองเหตุการณ์ให้ดูว่า
ขอบบ่อมันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ด้วยความเมาด้วยคือดื่มกันมาก่อนแล้ว
บอกแบบนี้ค่ะพอเธอเห็นแฟนนุ่มตกลงไป
เธอก็รีบวิ่งตามไปดูแฟนนุ่มเนี่ยตะโกนร้องให้ช่วยมือ
ก็ตะเกียกตะกายแต่สุดท้ายก็จมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเธอ
มันเร็วเกินไปอะ คือแบบ วินาทีเดียวแค่นั้นแหละ
คือเราก็อยู่ข้างเขา คือตอนนั้นก็อยู่ค่ะ
แล้วเราเห็นไหมช่วงที่เขา ไม่คือมันไม่ได้ยินเสียงไม่ได้อะไรเลย
ตอนที่เขาตบหนูเห็นอีกทีคือเขากำลังอันนี้อยู่แล้ว
เขาบอกให้ช่วย ถ้าเดินลงมันก็
ถลายแต่อันนี้เขาก็ยืนนั่งรองเท้าเขาก็ยังถอดอยู่เลย
ก็ถ้าเขาจะลื่นมันไม่ใช่ค่ะคือน่าจะเป็นอุบัติเหตุที่มันตกลงไป
คือเราเอาขึ้นมาเขาช่วยตัวเองไม่ได้อะค่ะ คือความมันเหนื่อยแล้วก็ความมันเมา
แล้วเพื่อนที่อยู่ใกล้ใกล้ล่ะ เอาไม่ทันน้ำมันลึก
เมาแล้วแบบคือไม่รู้ไปเดินอีท่าไหนแล้วมันถลายลงไปอะ เธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เธอกับผู้ตายก็คบกันมาได้ประมาณห้าเดือนฝ่ายชายเป็นแฟนที่ดีมากค่ะ
แต่ว่าชอบสังสรรค์กับเพื่อนเธอก็เป็นห่วงถามว่าทะเลาะกันไหม
ก็ทะเลาะกันบ้างแหละงอนกันบ้างแหละตามภาษาคนคบกัน
แต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันตลอดไม่มีลักษณะที่ว่าโอ้โหงอนกันประชดกันถึงขั้นที่จะกระโดดน้ำตาย
ส่วนหลานสาวของผู้เสียชีวิตค่ะก็บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
พอรู้ข่าวทุกคนในครอบครัวตกใจมากเพราะทุกคนรู้ดีว่าสระน้ำในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะลึกมาก
ก็ไม่มีใครติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตเพราะทุกคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
จากการสอบถามแฟนสาวของผู้ตายก็ยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีการประชดประชันอะไรกันเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้เป็นการน้อยใจแล้วกระโดดลงไปในน้ำตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจดูนะคะว่าสระน้ำภายในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ที่ว่าลึกมากกว้างมากเนี่ยมันลึกมันกว้างขนาดไหนเนี่ยค่ะ
ก็มีป้ายห้ามลงเล่นน้ำห้ามตกปลาเพราะลึกมากสี่สิบเมตรรถแบ็คโฮสองคันต่อกันนะคุณผู้ชมสูงลึกขนาดนั้นนะคะ
กว้างประมาณห้าไร่นะคะครับสระน้ำแห่งนี้เคยมีคนตกแล้วก็เสียชีวิตหลายครั้งแล้วค่ะ ก็เลยต้องมีป้ายติดเตือนเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ดูนี่ตรงปูนตรงนี้ตรงขอบเนี่ยใช่แต่ว่านายธีรพงศ์ผู้ตายอะค่ะเขาเหมือนกับคุ้นเคยตรงเนี้ยเขาออกไปวิ่งออกกำลังกายรอบสระน้ำตรงนี้เป็นประจำ
ญาติก็เลยไปรับศพนะคะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดนครสวรรค์
แต่ตอนวิ่งคือวิ่งข้างบนไงใช่ไหมจังหวะขอมันชันมากนะฮะลงไปก็ร่วงเลยนะครับ